ชื่นชมน้องทั้งสองคนนะครับ รู้จักช่วยคุณแม่
ผมก็ดีใจแทนพี่โบที่มีลูกเออเด็กตัวเล็กน่ารักคอยช่วยเหลือ
บ้านที่จะไปสร้างเนี่ยที่ตั้งใจว่าจะไปสร้างบนที่ของพ่อแม่สามีเนี่ย

แต่ถ้าสองแสนก็พอที่จะสร้างกระต๊อบเล็กได้ค่ะ
พี่โบต้องการสองแสนแซคคิดว่าจะทำได้ไหมสองแสนเนี่ย
เอาเช็คไปเบิกเอาเลยครับผม โอ้ยสมองเบลอ
เมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน อาการโคมากระทัน
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต

โมงตรงนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ

เจอเราสองคนปั๊บและเหล่าบรรดา

เราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เวลานี้แน่นอนนะครับไม่ว่าจะไปไหนนะฮะก็ตลาดไหนหรือว่าที่ไหนนะครับ
เปิดแต่รายการของเรานะได้ยินเสียงเพลงนี้ตุ๊บตับตุ๊บตับกันไปหมดเลยนะ
และตอนนี้ก็ยิ่งชื่นใจกว่าเดิมนะครับ
เพราะว่าเราเป็นแคมเปญพิเศษนะครับ ชื่อว่าร้องได้ ให้ บุญให้ บุญ
จัดพิเศษจริงค่ะเพื่อนักสู้ชีวิตที่สมัครมาในรายการของเรา
มาร่วมบุญกับเรานะคะกติกาเหมือนเดิมเลยค่ะ
ร้องครบสิบเพลงก็หยิบไปเลยหนึ่งล้านบาทครับ คนสุดท้าย
คนสุดท้ายคนสุดท้ายในล็อตใจบุญล็อตนี้ค่ะ

ทุ่งหนุ่มไฟแรงรูปหล่อเพลียวสูง

แน่นอนเรียกว่าสมัยก่อนเรียกว่าทรงขัดใจแม่
ค่ะยุคนี้ไม่ได้เรียกอย่างนั้น
เรียกทรงไหนฮะ ทรงฉี่ยาก

คือมันแน่นกว่าจะดึงออกได้ ฉี่ยาก นะฮะ
วันเนี่ยทำไมลูกลูกจะรีบไปไหนเนี่ยขารีบตลอด
ขาลีบ

สวัสดีค่ะ
สู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราเป็นครั้งที่สาม
แล้ววันนี้เตรียมตัวมายังไงครับ

ครับผมใช่ครับก็ฟังเพลงครับ

วิ่งแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยครับ วิ่งแล้วฟังเพลงไปด้วย

จะไปเล่นคอนเสิร์ตผมก็จะไม่ฟัง

ครั้งที่แล้วก็หวิดไปแล้วนะสามสิบยังแจ๋ว

แล้วพลังต้องมีในการร้องเพลง
แซคครับแล้วก็เนี่ยเจอกับครอบครัว
พี่โบมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว
ประทับใจอะไรในครอบครัวนี้บ้าง

มากกว่าน้องทั้งสองคนนะครับ

แต่ถ้าเป็นเด็กคนอื่น
เขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ

ที่มีลูกเออเด็กตัวเล็กน่ารัก

พี่โบต้องการสองแสนแซคคิดว่า
จะทำได้ไหมสองแสนเนี่ย เอาเช็คไปเบิกเอาเลยครับผม นะ
บางท่านอาจจะไม่เคยชมไม่เคยรู้เรื่องราวของนักสู้ชีวิตของเราคนนี้คุณโบนะครับ
เราก็อยากให้คุณผู้ชมย้อนไปดูภาพเรื่องราวชีวิตของคุณโบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อศาสกร นามสกุลอารมณ์ดี อายุ สามสิบห้า ปี ชื่อเล่นชื่อโบค่ะ
ตอนนี้อยู่จังหวัดลบบุรีค่ะครอบครัวมีอยู่กันทั้งหมดสี่คนค่ะ
คนที่หนึ่งคือโบค่ะ คนที่สองชื่อท็อปค่ะ เป็นแฟนของหนูค่ะ
คนที่สามคือน้องเอมค่ะเป็นลูกสาวคนโตค่ะอายุห้าขวบค่ะ
คนที่สี่ชื่อน้องออมสินค่ะ เป็นลูกสาวคนที่สองค่ะ อายุสองขวบค่ะ
เมื่อต้นปีที่แล้วค่ะ ตื่นเช้ามาหนูมีอาการมึนหัวนิดนึงค่ะ
แล้วก็ไปตลาดไปซื้อกับข้าวมา
แล้วพอกินกับข้าวไปได้คำนึงมันปวดหัวขึ้นข้างขวาปวดจี๊ดขึ้นไปเลยค่ะ
แล้วก็หงายหลังลงไปแล้วแฟนก็พาส่งโรงพยาบาลค่ะ
หมอบอกว่าหนูมีความดันสูงและไขมันอุดตันในเส้นเลือด

ตอนนั้นมีอาการปากเบี้ยวค่ะลิ้นพูดไม่ชัดลิ้นแข็งไปหมดเลยค่ะ
คือออกจากโรงพยาบาลแล้วแฟนก็คอยเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ค่ะ
ป้อนข้าว อาบน้ำสระผมให้
เขาทำกายภาพให้ทุกวันไม่เคยทิ้งค่ะยังมีกำลังใจอยู่ค่ะ
พอผ่านมาสี่ห้าเดือนแฟนของหนูรู้สึก เหนื่อยหายใจไม่ออก
เพราะเขาเป็นโรคประจำตัวคือไทรอยด์เป็นพิษ
แล้วเขาขาดยามานานเพราะว่าต้องส่งประกันสองคน
แต่เขายอมเสียให้เราคนเดียวเพื่อจะมารักษาเราคนเดียว
ก็บอกว่าเขาไม่ไหวแล้วนะหายใจไม่ออก
ช่วยพาเขาไปโรงพยาบาลหน่อย หนูก็เลยโทรเรียกรถฉุกเฉินค่ะ
พาเขาไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
ก็ผ่ามาหนึ่งอาทิตย์แล้ว หมอบอกตอนนี้มีโรคไตแทรกซ้อนเข้ามาอีกนะ
ต้องให้คนไข้ฟอกไตนะฟอกไตได้หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
หมอบอกว่าตอนนี้คนไข้หายใจด้วยตัวเองไม่ได้แล้วนะ
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะต้องเจาะคอนะ
ตลอดเวลาที่แฟนหนูอยู่โรงพยาบาลหนูไม่ได้ไปเยี่ยมสักครั้งเลยค่ะ
เราอยากไปหาเขาอยากไปดูเขาค่ะ
แต่ไม่มีตังค่ารถที่จะไปค่ะสามร้อยก็ยังไม่มีที่จะไปหาเขาเลยค่ะ
จนในที่สุดช่วงประมาณตีห้าได้ค่ะ
ทางโรงพยาบาลบอกว่าต้องปั๊มหัวใจแล้วนะ
พอเจ็ดโมงเช้าหมอโทรมาอีกทีว่า ปั๊มไม่ขึ้นค่ะ
พอได้ยินคำว่าปั๊มไม่ขึ้นหนูก็ รู้สึกว่า ไม่อยากอยู่เหมือนกันค่ะ
แต่ว่าคิดถึงลูกค่ะเพราะว่า หนูไม่มีใครแล้ว

มือแม่ก็มีข้างเดียวค่ะหนูช่วยแม่ล้างจานค่ะ
หนูรักแม่มากที่สุดเลยค่ะ
ลูกสองคนนี้คือกำลังใจค่ะที่หนูจะต้องสู้ต่อไปค่ะ
อยากได้เงินรางวัลไปปลูกบ้านค่ะ
เพื่อจะให้พ่อกับแม่แฟนมาอยู่ดูแลลูกกับตัวหนูค่ะ
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาเช่าห้องให้เสียตังค์
เพราะหนูไม่มีรายได้อะไรค่ะ

ขอต้อนรับคุณโบนะครับแม่ผู้สู้เพียงลำพัง
อยู่กับความหมดหวังและลูกน้อยที่กำลังโต

ตัวเล็กที่ยืนอยู่ข้างแม่นะคะ
น้องเอมนะคะและที่นั่งอยู่บนตักคุณย่าพิษนะคะ
น้องออมค่ะแล้วก็คุณย่าพิษค่ะ

นี่ก็เป็นครอบครัวนะครับที่เหลืออยู่นะครับของคุณโบนะครับ
คือทางด้านครอบครัวของคุณโบคุณพ่อคุณแม่นี่เสียหมดแล้ว
ทีนี้ก็เหลือแต่คุณพ่อคุณแม่ของสามี
ฐานะที่บ้านของสามีก็ไม่ได้ว่าจะมั่นคงหรืออะไรนะคะ

คุณย่าพิษคุณย่าพิษอยู่จังหวัดอะไรคะ
ตอนนี้อยู่ยุธยาค่ะ แต่บ้านเดิมอยู่ลบบุรีค่ะ

ก็มาทำงานเป็นแม่บ้านแต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วค่ะ

ไม่ค่อยสบายเป็นหลายโรคแล้วสามีล่ะคะ

เป็นรอปภเนาะก็อยู่ที่อายุทยาทั้งคุณย่าพิษแล้วก็สามีเลย

พี่โบบ้านที่จะไปสร้างเนี่ยที่ตั้งใจว่าจะไปสร้างบนที่ของพ่อแม่สามีเนี่ย

คุณย่าพิษถ้าเกิดได้สร้างบ้านจริงที่ลบบุรีจะกลับไปอยู่กับคุณโบ

ก็จะได้ช่วยกันดูถือว่าเป็นครอบครัวด้วยกันเพราะว่าพี่โบก็ไม่เหลือใครแล้ว

รายได้ทุกวันนี้ของพี่โบมาจากไหนคะพี่โบ
เงินคนพิการค่ะ

แล้วค่าใช้จ่ายรายเดือนมีอะไรบ้างคะพี่โบ

รวมน้ำไฟก็สองพันกว่าค่ะ
โอ้ แล้วเอาตังค์ไหนจ่ายอะพี่โบ
คือติดเขาไว้ทบทุกเดือนค่ะ

มีแปดร้อยก็จ่ายเขาแปดร้อยค่ะ

อย่างค่านมน้องก็บางทีก็ยืมเขาบ้างค่ะ

ค่ะเซ็นนมเขาบ้างค่ะเป็นบ้านขายนมค่ะ
ของกินยืมเพื่อเอาไปกินประทังชีวิตนี่แหละ

จ่ายค่าห้องแล้วติดเข้ามาอยู่กี่เดือนแล้วพี่โบ

ติดอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับตอนนี้ค่าเช่าบ้าน
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสี่พันกว่าบาทค่ะ
แล้วค่ากินนะคะติดหนี้อะไรใครตรงไหนบ้างพี่โบ
ก็มีค่านมน้องแพมเพิร์ตน้องค่ะ
แล้วก็ยืมมาให้น้องเอมไปโรงเรียนบ้างค่ะ
คุณย่าได้ช่วยพี่โบบ้างไหมคะ
นมก็เอาให้ค่ะ

เดือนหนึ่งก็สองพันแปดค่ะ

ประมาณหมื่นสองค่ะ หมื่นสอง

แต่ทางบ้านคุณโบนี่ รายได้ไม่มี หนักเลย
หนักเลยอะพี่โบ ร้อยก็ต้องติดทุกเดือนบ้านก็จะไม่มีอยู่
คือน้องเอมก็บางครั้งก็ไม่เคยได้ตังค์ไปโรงเรียนเลยค่ะ
เดินไปโรงเรียนทุกวันค่ะไม่มีใครคอยไปรับไปส่ง

เดินไปคนเดียวค่ะบางทีมีเด็กแถวบ้านปั่นจักรยาน

ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยเมตรได้ค่ะ

ค่ะไม่ได้ข้ามค่ะอยู่ในซอยบ้านค่ะ
แต่น้องคนที่เขาวิ่งตามจักรยานไปก็บอกว่าเขาวิ่งกลางถนนเลยค่ะ

เราไม่สามารถช่วยเหลืออะไรลูกได้เลยแค่

เช้าที่เห็นลูกต้องไปโรงเรียนคนเดียวเด็กวัยห้าขวบ

แล้วตอนเย็นก็ห่วงมากว่าจะเดินกลับมากับใครอะไรอย่างนี้ค่ะ

อยู่ที่บ้านว่าเขาจะเดินกลับมาถึงไหมค่ะ
กลัวไหมกลัวลูกจะโดนรถชนไหมพี่โบ
กลัวค่ะกลัวมากค่ะเพราะเขาเป็นคนซุ่มซ่ามค่ะ
ล่าสุดในภาพชีวิตเราเห็นมีแผลเป็นที่คางด้วยนั่นเกิดอะไรขึ้น

คุณครูเขาก็พามาส่ง ว่าน้องหน้าบวมไปครึ่งนึงค่ะตอนแรกค่ะ

มเดินไปโรงเรียนเองเหรอ กลัวหมาไหม มีหมาไหมแถวบ้านอะ
แล้วเราวิ่งกลางถนนได้เหรอไม่ได้นะ อันตรายนะ

ต้องเดินริมใช่ห้ามวิ่งกลางถนนนะไม่ได้รู้เปล่าอันตรายมากเลย

แล้วแม่ให้ตังค์ไปกินขนมวันกี่บาท

บาทแล้วมีวันไหนที่ไม่ได้ไหม

ถ้าวันไหนไม่ให้ก็จะมีคนแถวนั้นถามค่ะว่าเอมได้ตังค์ไหมถ้าเอมบอกไม่ได้เขาก็จะให้ห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ใจดี
นี่ก็คือยาใจของพี่โบแหละ
อยู่ได้ทุกวันนี้มีลมหายใจอยู่ทุกวันนี้มีความพยายามที่จะกลับมาเหมือนเดิมทุกวันนี้ก็เพื่อลูกทั้งสองคนนะคะ
วันนี้พี่โบถึงแม้จะไม่สามารถยืนได้ ข้างหนึ่งไม่สามารถจะมีเรี่ยวแรงจับไมค์ได้แต่วันนี้ค่ะคุณแซคนะคะมาเป็นตัวแทนของพี่โบแล้วอยู่กับเรามาหลายต่อหลายครั้งเพลงที่กำลังจะเริ่มต้นในรอบนี้ค่ะพี่โบเป็นเพลงที่มีมูลค่า หกหมื่น บาทคุณแซคยังเหลือตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยนะป่านะ
ก็คุณโบนะครับบอกกับเราว่าต้องการ สองแสนบาทนะครับเอาไปปลูกบ้านนะครับเพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ๆกับญาติกับคุณปู่คุณย่านะครับจะได้ช่วยกันดูแลลูกทั้งสองคนตอนนี้คุณแซคร้องไปแล้วสามเพลง นะครับรับเงินไปแล้วเหนาะๆ สี่หมื่น บาทให้กับคุณโบวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันที่เพลงที่สี่ นะครับเพลงนี้ก็ หกหมื่น บาทพร้อมกับตัวช่วย
ที่เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทมาเลยครับ
ดนตรีเนี่ยเหมือนกันหลายเพลงดนตรีเสียงแบบนี้เป็นเอกลักษณ์แน่นอนศิลปินคือพี่ไมค์ ภิรมย์พรแต่ว่าก็เหมือนกันอะ intro เพลงพี่ไมค์หลายๆเพลงเนาะแซกเนาะก็จะมีความคล้ายคลึง กันอันเนี้ย เพลงอะไรครับ มีคนเดียวนะครับ ครับ คล้ายคลึงกันมาก
มีเหนื่อยไหมคนดี ใช่ไหมเพลงนี้เป็น ยาใจคนจนครับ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
สู้หรือหยุดครับ

ตัวช่วยนะครับยังเหลือสิทธิ์ใช้ได้อยู่อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ
ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ตัวช่วยนะครับเก็บเอาไว้ในเพลงต่อไป
ก่อนจะร้องมีอะไรอยากบอกพี่โบไหมครับ
ปกติศิลปินที่มาร้องได้เยอะ

พี่เอได้แปดหมื่นครับ

พี่ฝนได้แปดหมื่นเช่นเดียวกับพี่เอครับ

ทะลุแสนไปเลยดีกว่าครับ ได้

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท

เพลง มาครับ

มีความฝรั่ง
มีความะห่ะ

ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก
ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก
ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้
ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้า
ทั้งทั้งไม่เจตนา แต่ปัญหาก็มาจนได้
จึงอยากให้น้องช่วยมองด้วยความเห็นใจ
อุปสรรคจะมีเท่าใด ขอใจเรายิ้มให้ กัน
ลำบากยากเข็นเช้าเย็นขอให้เห็นหน้า

เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์
อยู่เป็นแรงใจ เติมไฟให้กันและกัน
เพียงเรามีเราเท่านั้น สร้างฝันให้สมดังไฟ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
อย่าแค่สายตาคนมอง
อย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย
อย่าเพิ่งด่วนลา เมื่อเจอปัญหาใดๆ
ยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้
เป็นยาชุบใจคนจน
มันน่า